คดีนะครับเพราะว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งเนี่ย
แล้วเอาไปกระจายขายต่อให้กับวัยรุ่น
ในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองและอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงานะครับ

ที่เจ้าหน้าที่เข้าไปบุกจับสามีภรรยาคู่นี้นะฮะ
นี่ไง
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง

เข้าไปตรวจค้นห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบางนายศรีอำเภอตะกัวป่า
ก็มีผู้ต้องหาสองรายอยู่ในห้องนะครับ
ซึ่งจากการตรวจค้นพบของกลางยา
เสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์แล้วก็ยาบ้า
มียาบ้า เจ็ดสิบแปด เม็ดบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใส
แบบสไลด์เปิดปิดแล้วก็มียาไอซ์ หกจุดเก้าสอง กรัม
และยังมีอุปกรณ์การเสพแล้วก็วัตถุระเบิดด้วยนะคุณ
เป็นขวดแก้วบรรจุดินประสิวแล้วก็เศษโลหะ
พร้อมสายชนวนดัดแปลงจำนวนหนึ่งชิ้น
แล้วก็ยังมีโทรศัพท์มือถือทั้งหมดถูกยึดไว้เป็นของกลาง
ผู้ต้องหาทั้งสองรายคือนายจีราวัตรคำผาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นางสาวหยาดฟ้าผลแก้วอายุ สามสิบสาม ปี
สามีภรรยาฝ่ายหญิงแก่กว่าเป็นสิบปีนะ
ทั้งสองคนให้การรับสาภาพนะครับว่าได้สั่งซื้อยาไอซ์และยาบ้า

ในพื้นที่อำเภอท้ายเหมืองและอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่ม

ว่ามีบุคคลที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยลักลอบทั้งเสพและจำหน่ายยาเสพติด
ด้วยการเช่าห้องพักอาศัยอยู่ตามที่ต่างเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะฮะก็นำกำลังเข้าตรวจสอบ
แน่ชัดว่าเรื่องร้องเรียนดังกล่าวเป็นความจริง
จึงนำมาซึ่งการนำกำลังจับกลุ่มดังกล่าวครั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาสองคนและของกลางทั้งหมด
มาทำการบันทึกการจับกลุ่มที่กองร้อยอศอำเภอตะกัวป่าที่เจ็ด
แจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติด
ให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต
และร่วมกันมีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียน
ก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนสพตะกัวป่า

เป็นผลงานของฝ่ายปกครองอำเภอตะกัวป่าเขานะครับ

เครือข่ายในเฟสที่ขายยาบ้าเป็นใครยังไงขบวนการใหญ่แค่ไหนนะครับ
พอคุณสืบสกุลเล่าแบบนี้มันดูว่าเอ๊ะทำไมยาบ้ามันหาซื้อได้ง่ายเหลือเกิน

สั่งซื้อมาแล้วเอาไปขายต่ออีก